ท่านผู้ชมครับมีภรรยาที่เขาตามหาสามีที่มีอาชีพหาปลา

ก็ไปหาปลาในลำคลองแม่น้ำตาปีตั้งแต่สามทุ่มคืนวันที่สี่มกราคมที่ผ่านมานะ
ต่อเนื่องปกติไปถึงเช้าเช้าห้ามกราคมแต่ทีนี้ไปแล้วหายไปเลย

ก็แจ้งเจ้าหน้าที่ให้ตรวจสอบนะครับปรากฏว่าวันนี้เจอแล้วนะฮะ
แต่ว่าพบเป็นศพนะฮะนี่ฮะภรรยาแล้วก็มีลูกน้อยเจ็ดเดือนเนี่ยฮะ
แม่ก็อุ้มลูกมาตามหาพ่อด้วยฮะเหลือแต่เรือไฟเบอร์เนี่ยฮะ
ที่ เขาพายไปเพื่อจะหาปลานะครับไปวางเบ็ดหาปลาในลำคลองแม่น้ำตาปีนะครับ
ผู้ที่หายไปชื่อว่านายสมชายโพแสวงอายุสี่สิบห้าปีนะครับส่วนนี้ภรรยานะฮะนางสุริพร
อายุสามสิบสองแล้วก็ ลูกสาววัยเจ็ดเดือนเท่านั้นนะครับ
ที่เกิดเหตุก็มีเรือไฟเบอร์สีฟ้าไฟฉายฆ่าศีรษะที่ลอยติดอยู่กับต่อไม้ในลำคลองนะครับ
หลังจากที่หากันอยู่วันสองวันนะครับ
ตีสี่วันนี้เจ้าหน้าที่พบศพของนายสมชาย
ลอยน้ำอยู่ในลำคลองลักษณะก็คือเสียชีวิตในสภาพนอนหงายพองขึ้นอืดแล้วนะครับ
เสื้อลายสก๊อตกางเกงกีฬาขาสั้นสีน้ำเงิน
ที่ออกมาจากบ้านในวันนั้นห่างจากจุดที่พบเรือไปหนึ่งกิโลเมตร
แต่ที่สำคัญมากกว่านั้นก็คือสภาพศพเนี่ยคือไม่ใช่ลักษณะว่าเกิดอุบัติเหตุ
ตกเรือจมน้ำมีอะไรเกิดขึ้นระหว่างวางเบ็ดหาปลา
แต่มีร่องรอยการถูกยิงนะฮะ มีร่องรอยการถูกยิงนะครับทุกผู้ชมครับ
เป็นการถูกยิงด้วยปืนลูกซองเข้าที่ไหล่ขวาทะลุรักแร้และราวนมขวา
ทีนี้ต้องไปสืบสวนสอบสวนต่อว่ามันเกิดอะไรขึ้น นะครับ
ภรรยาบอกว่าสามีเป็นเสาหลักของครอบครัวนะฮะมีอาชีพหาปลา
สามทุ่มวันที่สี่เนี่ยก็เอาเรือไปวางเบ็ดหาปลาตามปกติแล้วก็หายไปเลยเนี่ย
จนมาพบเนี่ยแหละครับ ญาติก็นำศพไปตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดคีรีธรรมาราม
หรือว่าวัดเขาตอกนะฮะในอำเภอเคียนซาที่สุราชธานีนะครับ
ซึ่งภรรยาบอกว่าเธอมีลูกกับผู้ตายเนี่ยสามีเนี่ยสี่คน
ทีแรกยังคิดว่าเออเกิดอาการวูบความดันเบาหวานโรคประจำตัวหรือเปล่า
เพราะสามีวูบบ่อยอาจจะเป็นอุบัติเหตุตกน้ำเสียชีวิต
แต่มารู้ว่าถูกยิงช็อกเลยนะฮะ
แล้วสามีก็มีอาชีพออกเรือหาปลามานาน
ไม่เคยเล่าว่ามีปัญหาขัดแย้งอะไรกับใครหรือไม่
แต่สำหรับเธอเนี่ยหลังจากนี้ก็หนักเลยฮะ
ต้องดูแลลูกสี่คนเพียงลำพัง
มาเล่นมานอนพักก่อนแล้วก็อีกสามทุ่มจะไปอีกทีหนึ่งเห็นผิดเวลาเห็นไม่มาง่าย ก็เลยไปตามดูจ้ะ แล้วก็เราก็ประสาน ผมคิดว่าเขาโดนรอบ
ทำร้ายอย่างนี้ครับ เพราะดูเหมือนโดนยิงครับ เป็น หลายๆรูนี่มันไม่ใช่แล้วมันต้องเป็นลูกปืน
ฟังแล้วก็น่าสงสารนะฮะต้องเลี้ยงลูกสี่คนนะฮะเนี่ยโอ้โหคนเล็กเจ็ดเดือนเองนะครับ
ภูมิกับการสพเคียนซาพันตำรวจเอกสุรชัยเกิดศรีบอกว่า
ศพผู้ตายห่างจากจุดเกิดเหตุที่ทิ้งเรือไว้หนึ่งกิโลเมตรนะครับก็ต้องไปสืบสวนต่อนะครับ
ว่าสาเหตุของการถูกยิงเสียชีวิตแล้วทิ้งศพลอยน้ำไว้เนี่ยคืออะไรแต่เบื้องต้นคาดว่าน่าจะมาจากความขัดแย้งส่วนตัวเกี่ยวกับอาชีพที่ทำอยู่
เพราะลำคลองแม่น้ำตาปีที่เกิดเหตุมีชาวบ้านทำอาชีพลักษณะแบบนี้เยอะ
ก็อาจจะเป็นไปได้ที่จะมีความขัดแย้งเรื่องผลประโยชน์ในการแบ่งพื้นที่ในการวางจุดหาปลาอะไรพวกนี้นะครับ
เดี๋ยวต้องไปสอบพยานแวดล้อมต่อนะฮะ